ท่านผู้ชมครับที่พัทยานะครับตำรวจต้องไปรองับเหตุนะครับ
มีชาวต่างชาติคนหนึ่งรูปร่างสูงใหญ่มาก
เดินโหกเวกโวยวายไม่ใส่เสื้อเมาด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
คือต้องใช้กำลังห้านายนะฮะถึงจะสามารถระงับเหตุได้ครับ
คือดูท่าทางแล้วแบบ เมาไม่รู้เรื่องเลยบอกพูดไทยได้นิดหน่อย
นี่ฮะ คือสอบไปสอบมาเป็นชาวนอเวย์นะครับอายุห้าสิบห้าปีตัวใหญ่มาก

ชาวบ้านเขาแจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่าเนี่ยเขาเดินไปเดินมาดูท่าทางแบบโหกเวกโวยวาย
ไม่น่าไว้วางใจ อยากให้มาคุมตัวไปหน่อยนะครับ
ตำรวจก็มาเนี่ยฮะทุกผู้ชมครับช่วงค่ำเมื่อวานนี้
สพเมืองพัทยาจังหวัดชนบุรีนะฮะแถวถนนหลังตลาดวัดชัยมงคลที่พัทยาใต้
คือมาถึงเนี่ยต้องเดินดักหน้าดักหลังกันไปเนี่ยสี่ร้อยเมตรได้นะฮะ ค่ะ
ทีแรกมาคนเดียวเอาไม่อยู่ อืม
เจ้าหน้าที่ต้องขอกำลังเสริมรวมเป็นห้านายนะครับ
ถึงสามารถควบคุมตัวไว้ได้เบื้องต้นเนี่ย
ชาวต่างชาติคนนี้บอกว่ามาอยู่ที่ไทยได้สองปี
พูดไทยได้นิดหน่อยค่ะตำรวจก็เลยถามว่าเมาหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวลองฟังกันแล้วกันนะฮะ แล้วเขาได้ทุบทำลายของเราไหม
ฝรั่งกับฝรั่ง แล้วเขาก็กลับไปกลับไปแล้วเขาก็มารอบสอง
เขามารอบสองก็มาเจอน้องคนนั้นพอดี

ถ้ากินก็มานั่งก่อน แล้วตอนนี้เขาก็พูดอะไรก็ไม่รู้เขาก็โวยวายโวยวายโวยวายโวยวายอย่างเดียวแค่นั้นเอง
พี่แม่ค้าที่เห็นเหตุการณ์บอกพูดอะไรก็ไม่รู้จับใจความไม่ได้
ดูท่าทางเขาดูคอเคอแดง เห็นไหม พูดแค่

ซึ่งไม่รู้ว่าเขาหมายความว่ายังไงนะ
มีชาวบ้านที่ถูกทุบรถไปคนหนึ่ง

ผู้หญิงอีกคนนึงถูกผู้ชายคนนี้บีบคอ
แต่ว่ายังไม่มีใครไปแจ้งความนะฮะ
แต่ตำรวจก็เลยนำไปสงบสติอารมณ์ก่อน
เดี๋ยวต้องดูต่อว่าเขาพักอยู่ที่ไหนอะไรยังไง